ชาวบ้านเชียงใหม่ออกล่าปลาบึกยักษ์
กันบ้างนะครับที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่อำเภอดอยสะเก็ดจะได้ตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกัน หลายพื้นที่นะจับปลาบึกได้ โอ้โห นี่ ท่านท่านท่าน
เป็นปลาบึกยักษ์น้ำหนักเกือบร้อยกิโลกรัม
ถูกใส่มาในเรือหาปลาของคุณพี่สุธิพงศ์มโนวงศ์
ชาวบ้านแม่วงชุมอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
หลังออกวางข่ายจับปลาในเขื่อนแม่น้ำกวงอุดมธารา

โดยก่อนหน้านี้มีการอนุญาตให้จับปลาทำประมงได้แล้วนะครับ
ฤดูปลาวางไข่จากเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน
มีการประกาศห้ามจับปลานะครับ
สำหรับปลาบึกยักษ์ตัวนี้จับได้เป็นตัวแรกของปีนะฮะคุณ
มีอายุเกือบสิบปีน้ำหนักประมาณร้อยกิโลกรัม
จับได้บริเวณเขตน้ำลึกห่างจากฝั่งประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ

นายสุธิพงศ์คุณพี่เขาก็จะส่งไปขายให้กับร้านอาหาร
ในพื้นที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทคุณแล้วคิดดูร้อยกิโลอะ โอ้ยนะฮะ
ในปีที่ผ่านมาชาวบ้านสามารถจับปลาบึกขนาดยักษ์ได้นะครับ

ซึ่งแต่ละปีชาวบ้านก็จะนำเรือออกจับปลาบึก
โดยใช้วิธีการวางตะข่ายเป็นระยะทางยาวไม่ต่ำกว่าร้อยเมตร
แล้วก็ได้ปลาบึกยักษ์ทุกปีนะครับ

ปลาบึกก็จะจำศีลไม่ยอมออกจากเขตน้ำลึก
กว่าจะถึงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้

โดยช่วงนี้ชาวบ้านจะเริ่มต้นในการจับปลาบึกแล้วนะครับ
เราเห็นว่าเขาจับปลาตัวใหญ่ได้แบบนี้เพราะอะไร
เพราะเขามีการเว้นวักช่วงฤดูที่ปลาวางไข่
ให้ปลาค่อยเจริญเติบโตมา
ถือว่าเป็นการอยู่คู่กับธรรมชาติ
อยู่คู่กับการอนุรักษ์ของชาวบ้านด้วยนะครับ